ทีนี้คุณผู้ชมคะดูเรื่องของสถานที่กักตัวของผู้ป่วย

คือวันนี้มันก็มีกรณีทั้งเรื่องของเถียงนาโมเดล
ที่หมอทวีสินบอกมันกลายเป็นประเด็นดราม่า

รวมถึงเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดเขาจัดสถานที่ให้คนที่ติดโควิดเนี่ยนะ
พอกลับมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเนี่ย
กลับมาจากพื้นที่สีแดงไม่มีโรงพยาบาล

ดิฉันไม่บอกว่าเป็นยังไงแต่ดิฉันให้คุณผู้ชมดูภาพเอง
ดิฉันใช้คำใหม่ใช้คำว่าเป็นสถานที่เป็นอาคารคงจะไม่ได้
สภาพมันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
เป็นเต็นต์แบบนี้แล้วเห็นสิ่งที่อยู่รายรอบด้านข้างไหม
บางคนเขาบอกว่ารู้ไหมตรงนั้นน่ะมันเป็นป่าช้าเก่า
บรรยากาศกลางคืนมันก็คงหลอนหน้าดู
นี่มันกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็กระหึ่มในโลกโซเชียลเลยนะคะ
บอกอย่าให้มันอนาถาเกินไปกว่านี้เลยค่ะท่าน
ถึงจะเป็นสถานที่สำหรับผู้ติดเชื้อชั่วคราว

ท่านเล่นจัดสถานที่ทุ่งนาข้างป่าช้ามันก็กระไรอยู่

ทีนี้ค่ะพอมีการโพสต์ภาพนี้ออกไปนะ
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย

เหมาะเหรอผู้ป่วยโควิดผู้หญิงคนเดียว
ให้มานอนที่เต็นต์ข้างป่าช้าแบบนี้
คุณผู้ชมคะเราต้องไปตรวจสอบ

ไปที่บ้านตะโมมที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด

ให้เป็นสถานที่กักตัวของผู้ป่วยโควิด
ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง

กลางวันมันก็ดูเป็นป่าเขียวขจีหรอก
แต่ว่ามันหล่อนหน้าดูเลยค่ะ
พอไปถึงแล้วเนี่ยเจอเต็นท์กางอยู่
นี่เห็นไหมสีน้ำเงินซ้ายมือเนี่ยค่ะ

จากเต็นต์เอานักข่าวของเราถ่ายมาให้ดูด้วยว่ามีอะไรบ้าง
มีแคร่มีพัดลมมีถังน้ำ
มีชุดที่นอนพร้อมผ้าห่มหนึ่งชุด

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามกับผู้ใหญ่บ้าน
บ้านตะโมมหมู่สิบสามผู้
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะบอกกับทีมข่าว
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเองได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยหญิง
เขามีภูมิลำเนาเป็นคนในหมู่บ้าน
จะเดินทางกลับมารักษาโควิดนี่แหละ
แต่ว่าโรงพยาบาลที่นี่เนี่ยที่ร้อยเอ็ดเนี่ยยังไม่มีเตียงที่จะรับรักษา
ทีนี้ก็เลยมีการเตรียมสถานที่ให้กับผู้ป่วยได้กักตัวชั่วคราว
มติกันแล้วกับชาวบ้านในหมู่บ้าน
ว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยคนนี้กลับมาเกิดยังไม่มีเตียงเนี่ย
จะต้องจัดที่พักคอยให้ชั่วคราว
แล้วผู้ป่วยเองก็รับทราบถึงสถานที่ในการกักตัว
เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อเป็นผู้ป่วยโควิด
จะต้องอยู่ห่างจากชุมชนป้องกันการแพร่ระบาดถูกไหม

งั้นก็เอาพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านตะโมมนี่แหละมาใช้ประโยชน์
ย้ำนะว่าไม่ใช่ป่าช้าตามที่มีกระแส

แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยบอกว่าจริงแล้ว
ผู้ป่วยหญิงคนนี้เขามารออยู่ตรงจุดนี้ประมาณสักสี่ชั่วโมง

แต่ด้วยความที่พี่ชายเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ห่าง
หลังจากนั้นมีรถพยาบาลมารับตัวผู้ป่วยไป

แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงบอกว่าสถานที่ตรงนี้
มันอยู่ระหว่างการนำไปพิจารณาในที่ประชุมของหมู่บ้าน
เพื่อหาพื้นที่ที่เหมาะสมเอาไว้กักตัวสำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง
แต่ว่าจากการที่ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถาม

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่ตั้งเต็นต์เนี่ย

อยู่ตรงข้ามกับป่าช้าเก่า
เมื่อก่อนตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะมีการเอาศพมาเผาเอ่อ

ซึ่งไม่ได้มีการเผาศพมาในบริเวณนั้นสามสิบปีแล้ว
อันนี้คือข้อมูลที่นักข่าวของเราให้มานะคะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วดราม่าเรื่องนี้ก็จบไป

ดราม่าเถียงนาหรือว่าเถียงนาโมเดลของคุณหมอทวีสิน
เพราะว่าหลังจากที่โฆษกสบคพูดถึงสถานที่
กรณีที่ถ้าเกิดว่ามัน ขาดแคลน เตียงในโรง พยาบาล เนี่ยนะคะ หานครนะครับ รวมถึงกระทรวงสาธา

ถ้าอย่างนั้นลองดูไหม
ให้ผู้ป่วยไปกักตัวที่เถียงนา
หรือ ว่าเถียงนา โมเดลเป็นการลด การ สัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลอื่นเดี๋ยวไปฟังจังหวะที่คุณหมอได้พูดแบบนี้ตอนแถลงสบคหน่อยนะคะ รออยู่ที่บ้าน นะครับมาสู่การรักษา ใน ภาคอีสานเราพื้น
ขวางนะครับเถียงนาโมเดลเกิดขึ้นอยู่ที่ภาคอีสานคือกลับมาแล้วให้ไปนอนในเถียงนาส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวป่วยก็ไม่มากนะครับหรือว่าอาการไม่มากกักกันตัวก็นอนอยู่ตรงนั้นได้มีคนส่งข้าวส่งน้ำ
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับซึ่งน่ารักมากๆ
ก็ขอให้ใช้วิธีต่างเหล่านี้ที่เป็นจากภูมิปัญญา
หรือจะเป็นการคิดจากพื้นที่ขึ้นมาช่วยกันนะครับ
เท่านั้นล่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะพอพูดไปแบบนี้ ครับคือต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนคุณหมอพูดวันไหน พูดวันอังคารที่หกกรกฎาคม นะครับพอพูดไปคุณหมอแอบยิ้มไป ค่ะ ค่ะ
บอกโอ้ยเถียงนาโมเดลมันน่ารักจริงนะฮะก็หลังจากที่คุณหมอพูดวันอังคารที่
กกรกฎาคมนี่แหละครับ คนในโลกโซเชียลก็เถียงกัน เถียงกันบางคนก็บอกไอ้เรื่องเถียงนาโมเดลเนี่ยเออก็น่ารักดีน่าปลื้มดี ก็ใช้ได้ นะสำหรับคนในต่างจังหวัด แต่บางคนก็เถียงกลับไปบอกว่าโอ้โหมาอยู่ไม่ได้หรอกจะอยู่ ท้องลุ่งท้องทุ่งปลายนาแบบนี้มันไม่ได้ ใช่ค่ะ เหรอ เออ ใช่ค่ะ ใช่ อย่างหมอแลบแพนด้าเนี่ยก็แซวโมเดลเถียงนาไงโพสต์ภาพของหมอแลบในชุด พี พี
ว่าไม่มีพัดลมหรือว่าต่อให้มีพัดลมเนี่ยก็ร้อนตับแตกค่ะ
ส่วนกลางวันที่มีลมพัดเนี่ยมันเป็นลมร้อน
กว่าแดดจะร่มลมจะตกก็จะหกโมงเย็นแล้ว
ขณะไปนั่งบนสาราที่มีพัดลมสี่โมงเย็นเนี่ยโอ้โหยังร้อนเลย
ซึ่งคุณแน็ตก็บอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่า
คนที่ไม่ได้คุ้นชินกับสภาพอากาศเนี่ยแย่เหมือนกันนะร่างกายน่ะ
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าคุณนัทเองก็ไปอยู่มาเป็นเดือน
ดีหน่อยก็คือช่วงเช้ามืดกับช่วงค่ำ
บอกว่าถ้าจะทำเองทำและลองเอาตัวเองเข้าไปอยู่สักสองคืน
ถ้าอยู่ได้คนที่กักตัวก็คงอยู่ได้
นี่ มันก็กลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลด้วยนะคะ ครับ

บางคนก็บอกหมอก็ไปอยู่ก่อนสิ
ส่วนคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอเยอะมากเลย
ท่านบอกไม่เชื่อตั้งแต่ทีแรกแล้ว

ท่านบอกว่าไม่เชื่อมั่นแล้ว

ที่เป็นโพลกันอยู่ในทวิตเตอร์ของไทยรัฐนะครับ ใช่ค่ะ